เขาขยับเวลาลงทะเบียนนะมาบอกว่าวันไหน
ส่วนเดือนหน้าครับหนึ่งมีนาคม
มีข่าวร้ายมาแจ้งเพราะว่าจะมีของขึ้นราคาอีกแล้ว
จะเป็นอะไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้ากันก่อนคุณผู้ชม

ขอเลื่อนวันเปิดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการให้มันเร็วขึ้นหนึ่งวันครับ
จากเดิมเขากำหนดให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์แปดมีนาคม
ก็เลื่อนมาเป็นเจ็ดมีนาคมครับ
สามารถจะเดินทางเข้าพักได้ตั้งแต่ สิบ มีนาคมเป็นต้นไป
จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้
นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันมาก่อน
โดยระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
และใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ สิบ มีนาคมพร้อมๆกันจำนวน ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์ครับ
ส่วนคนที่จะใช้สิทธิ์เนี่ยต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและที่สำคัญต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะครับ
เรื่องนี้ทำใจกันไว้แต่เนิ่นเลยครับ
กระทรวงพลังงานเปิดเผยถึงสถานการณ์กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
เป็นกิโลกรัมละ เก้าบาท ห้า สตางค์ครับ
เนื่องจากราคาในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้น
เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวของกลุ่มประเทศตะวันตก
คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบงครับ
ไว้ที่ สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ระหว่าง หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ก่อนที่จะปรับขึ้นหนึ่ง เอ่อ จะปรับขึ้นกิโลกรัมละ หนึ่ง บาท
หรือว่า สิบห้า บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะหนึ่งมีนาคมนี้เป็นต้นไปครับ
เดือนหน้าแหละเดือนหน้าเมื่อไหร่หนึ่งมีนาคมเมื่อไหร่ปรับขึ้นเลย
ขยับเป็นถังละ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทครับ
สิ่งของอื่นโดยเฉพาะอาหารตามร้านเนี่ย

เรื่องสุดท้ายครับเรื่องเชื้อราในมะขามหวาน
ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์

กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขอาจจะมองอีกแบบหนึ่ง
เขาออกมาเตือนครับว่าขอให้ประชาชนเลือกกิน
เฉพาะมะขามหวานที่ไม่ขึ้นราจะดีกว่า
เพราะมะขามหวานขึ้นราเนี่ยอาจจะปนเปื้อนเชื้อราชนิดอื่นที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ครับ
โดยเชื้อราที่พบในมะขามหวานแต่ละสายพันธุ์จะสร้างสารพิษต่างชนิดกัน
จะทำให้มีไข้ปวดท้องอาเจียนปวดศีรษะเบื่ออาหารถ่าย
เป็นเลือดไปจนถึงมะเร็งตับได้เช่นกัน